เบรกสุดท้ายกับแขกรับเชิญของเราคนนี้ฮะ

ในฐานะนักร้องแต่ไม่รู้จะคุ้นอยู่หรือเปล่า

ทั้งเมืองก็ก็แล้วแต่ที่จะไปอะ
ถ้าเป็นแบบกลางวันไปอย่างเงี้ยเขาก็แต่พวกที่มาดูคอนเสิร์ต

ภาพแรกที่เราจะเอามาฝากนะครับ
แหมมัน มีถึงสองภาค โอ้

ดูสีหน้าแบบ ดูสีหน้าแล้ว
ดูหน้าเฮียดิ หนัก
คือภาพธรรมดาคุณก็ทุเลศตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
รับไม่ค่อยได้คิดดูแล้วเอาภาพที่แย่มากมาให้ดู
ภาพอะไรอะ ดูเลยดีกว่าไหมพี่

ใช่เหรอ ตัวเองเหรอ ใช่ ไปเล่นไอ้เนี่ยไอ้เกมอะไรอะให้ผมเป็นเล่นงิ้วอะ

เป็นเรื่องหนึ่งที่คุณคุณควรจะแก้ไขอดีตว่ะ
ไม่มีใครบอกก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นผมเนี่ย
เดี๋ยวดูไม่ชัด เอานี้ไปเลยแล้วกัน

เหนื่อยเลยเพราะว่า ต้องเรียนกันทั้งวันเลยอะ

หน้ายังเด็กแล้วก็เป็นกวนอูทาหน้าแดง

เต็มชุดเชิดเสื้อผ้าหน้าผมหมวกเมือก กระบงกระบอง โอ้โหเดี๋ยว

เป็นภาพเซอร์ไพรส์นะครับมาฝากนะครับนะออกรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ ครับ
ถือว่าเป็นการแต่งตัวที่เยอะที่สุดแล้ว

สุดท้ายครับกับภาพนี้ฮะภาพประทับใจครับ

มีป๊ากับแม่ด้วยคืออะไรยังไงภาพนี้ครับเล่าให้เราฟังหน่อย
ภาพ มันเป็นมาสองภาพแยกกันใช่ไหมครับ

เป็นหน้าเป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปวัยเด็กที่ผมเอามานั่งตัดเป็นปก
คือตอนนั้นตอนนั้นในอัลบั้มหนึ่งมีเพลงที่ชื่อว่าป๊ากับแม่ เขียนไว้ ครับ

คือก่อนที่เทปจะออกเนี่ย
ผมก็เอาภาพตัวเด็กๆตอนเด็กๆมาสแกนมาทำเป็นมาทำเป็นปกเล่นๆ
แล้วทำใส่เทปอัดเพลงนี้เพลงเดียว ให้ป๊ากับแม่ไว้

ก็ขอกราบแทบเท้านุ้นตักยันเช้า
ครั้งที่ตอนนั้นเรายังเป็นเด็ก
พาความทรงจำครั้งที่เคยเล็กไม่หายไป
นับแต่วันนี้ที่สุดแล้วนะ จึงอยากจะบอกเธอว่ารัก

ลายมือผมเนี่ย เหมือนเด็กสามขวบเลย

ลายมือนี่เมื่อยี่สิบกว่าแล้วอายุเนี่ย

แล้วก็ภาพนี้ อยู่ อนุบาลนี่คือ
นี่สรุปก็คือนี่คือปกปกอัลบั้มที่
บั้มที่ทำขึ้นมาใส่กรอบให้แม่

เนื่องในทำซิงเกิ้ลนี้ขึ้นมา

ก็เลยเป็นภาพแห่งความประทับใจที่มาฝากท่านผู้ชมและพวกเราในวันนี้ครับผม
นะฮะ โอเค

นั่นคือภาพของยุคนะฮะนั่งทำให้ชิมมาจนถึงตอนนี้แล้ว

นะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงก็มีงานใหม่ๆก็มาแวะมาโปรโมทกันหน่อย

ก่อนไปแรปลาแรปขอบคุณหน่อย
ขอบคุณครับพี่แท่งที่เชิญผมมาในวันนี้มารายการหลงยุคมาจนถึงที่นี่
ตั้งแต่สมัยเด็กๆทีวีขาวดำยังไม่มีสี

เลยอยากจะขอวอนคุณผู้ชมให้ช่วยกันเชียร์นะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือผมหรือว่าเป็นทีมผมก็ช่วยกันเชียร์

สวัสดีครับ
รับเชิญของเราทุกคนเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยสุดยอดมากระดับตำนานทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นที่รักรวมถึงรักกันมาก ๆด้วยนะครับกับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับเรื่องราวต่างๆนะฮะและวันดีๆที่ได้มาเล่าให้เราได้ย้อนกลับไปสู่ความทรงจำและผลงานต่างๆของพวกเขากันนะครับมีคุณค่ามากๆเลยนะครับผมเองก็ประทับใจและผมก็เชื่อว่าแฟนๆรายการภาพหลงยุคก็ประทับใจเหมือนผมเช่นกัน รู้สึกเป็นเกียรติมากๆขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแขกรับเชิญทุกคนที่มาแวะเวียนมาหากัน
เอาความทรงจำดีสวยงาม

ทุกความทรงจำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายนะครับ
มีคุณค่าให้เราเรียนรู้เสมอนะครับ
บนพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความคิดถึงนะครับ

ก็ทำให้หัวใจเราได้อบอุ่นทุกพื้นที่แล้วล่ะครับ

ที่มาร่วมเปิดกล่องความคิดถึงนี้
ไปหาวันเก่าๆวันที่เราคิดถึงร่วมกันมาตลอด

สวัสดีปีใหม่ครับเฮงเฮงรวยรวย

ขอให้ได้โบนัสนะครับสิบเดือนทุกคนไปเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ